ให้ดูคลิปต่อไปนี้ไม่รู้ว่าชัดพอไหม
โจรไปขโมยชุดชั้นในผู้หญิงครับ
ในเคหาชุมชนบ้านลิพรนะครับ
บอกว่าไม่ไหวขโมยจนต้องย้ายบ้านหนี

เนี่ยเป็นเพื่อนบ้านนะอยู่ฝั่งตรงข้ามในชุมชนแคหะบ้านลิพรอำเภอถลางที่ภูเก็ตนะแอบถ่ายแล้วก็นำคลิปนี้ไปโพสต์แล้วบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นประมาณตีสองของวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเขากำลังนั่งทำงานอยู่กับ
คนนี้ขี่รถจักรยานยนต์วัยรุ่นชุดแดงเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์ไปจอดฝั่งตรงข้าม

พยายามจะเอื้อมไปหยิบชุดชั้นในซึ่งตากอยู่
แต่หยิบไม่ถึงเพราะเจ้าของบ้าน

เพราะเคยถูกขโมยมาแล้ว สองถึงสาม ครั้ง

แต่ของเนี่ยยังอยู่นะฮะเจ้าของคลิป

คนร้ายรีบขึ้นรถขับหนีออกไป

เตือนภัยคนในชุมชนเคหาลิพรด้วย

แล้วเขาก็จำทะเบียนรถได้ด้วย
ตำรวจเห็นแล้วคงตามตัวไม่ยากหรอก
เพราะคิดว่าคนที่ก่อเหตุเนี่ย
น่าจะเป็นคนในชุมชนนี่แหละนะฮะ

บอกว่าตั้งแต่อยู่มาเนี่ยไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน

แล้วก็ตอนนี้อยากจะฝากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยสอดส่องดูแลความปลอดภัยให้หน่อยแล้วก็จับคนร้ายดำเนินคดีให้ได้เพราะไม่รู้ว่าต่อไปจะ